จังหวัดร้อยเอ็ดฮะไปดูการแข่งขันส้มตำลีลาที่ไม่มีทีมไหนเขายอมใครกันหรอกครับ
ส้มตำลีลาเนี่ยเขาจัดกันหลายที่หลายทาง

เอางี้เขาได้ตำแน่นอนแต่เขามีมากมายหลายสเต็ปไง
เพราะแต่ละสเต็ปมันคือคะแนนที่กรรมการเขาจะใช้ตัดสิน
ไปดูกันฮะที่นี่ฮะคือห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ด
เขามีการจัดกิจกรรมรำเสริงส้มตำลีลา
โอ้โหประชาชนมากันเยอะเขามาดูเนี่ยนะฮะเพราะว่าแต่ละทีมเขาจัดแน่นจัดเต็ม
เพื่อชิงเงินรางวัลถึง เจ็ดพัน บาท
โอ้ ยิ่งใหญ่นะเออเอาการแข่งขันนะฮะประเภททีมเนี่ยนะฮะ
เขาก็มีตั้งแต่ประเภททีมสองคนขึ้นไปนั่นแหละไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอายุ
แล้วก็มีเกณฑ์การแข่งขันแบ่งเป็นอย่างแรกเลยนะ สามสิบคะแนนสำหรับรสชาติอร่อยหรือเปล่า
แล้วอีกสามสิบคะแนนสำหรับลีลานี่ต้องมันอย่างนี้เลยนะดูลีลาเขา
โยกซ้ายโยกขวาเด้งหน้าเด้งหลังอะอะอะอะอะช่วยช่วย ช่วย ช่วย โอ้ ช่วย ดึงขึ้นหน่อยไม่ไหวแล้ว
ช่วยดึงฉันขึ้นไปที อ้าวแบบนี้แล้วก็มีทีมเวิร์กอีกยี่สิบคะแนนการนำเสนออีกสิบคะแนนและความสะอาดอีกสิบคะแนน
อร่อยอย่างเดียวไม่ได้อร่อยแล้วโฉกกระปกกินไปแล้วปูดปาดปูดปาดเนี่ย
รองลงมาก็ สองพัน รองลงมาอีกก็พันหนึ่งแล้วก็มีชมเชยให้อีกสองรางวัลก็ห้าร้อยบาท
เรียกได้ว่าแต่ละทีมส่วนใหญ่ก็ได้รางวัลกลับไปเป็นเหมือนกับขวัญและกำลังใจให้กับทุกทีมนั่นแหละครับ ค่ะ
งานนี้ถือว่าเป็นการมอบความสุขและกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในจังหวัดอีกด้วยนะครับ อืม